อัดเต็มนะครับเดี๋ยวต้องดูจากภาพช้าครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเกมนั้นคู่ขี้สูสีเลยครับ
วินาทีเป๊งสุดท้ายจริงครับ
นี่ครับ ปั้งเข้าไปครับ

จังหวะบวกศอกครับดูครับโอ้โห
โอ้โหแต่เห็นเห็นเหนือคิ้วทางด้านขวานะครับ โอ้ ต่างฝ่ายต่างบวกเลยครับ กรรมการต้องดูแล้วครับ เอาละครับ

ฟ้าประจักษ์ทิ้งด้วยหมัดซ้ายวางแข้งซ้ายถีบซ้ายไว้
ต้องเบรกเกมอีกครั้งครับทางด้าน กรรมการครับอืม
โอ้ให้แพทย์โอ้โห

แพ้ค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันครับ
โอ้โหดูครับ ไม่ได้แล้วครับอุ้ย
โอ้โหต้องยุติการชกเลยครับ
โอ้โห ซึ่งแผลนี่น่ากลัวจริงครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
คิ้วเนี่ยเหมือนจะหายไปทั้งแถบนะครับ
โอ้โหแล้วก็ยังมีบาดแผลที่สูงขึ้นยาวขึ้นไปอีกครับนี่ครับ โอ้โห
ช็อตเดียวเลยครับ
ไม่ต่ำกว่าสิบเข็มแน่ครับ
ดูครับจังหวะฟันด้วยศอกซ้ายแล้วนี่ครับจังหวะบวกครับ
จังหวะต่างฝ่ายต่างบวกเลยครับ
ต้องบอกว่าถึงก่อนครับศอกขวาของธนาฟ้าประจักษ์

โอ้โห ก็ต้องสงสารทางด้าน เจ้าซัมมอร์ด้วยแหละครับ
เพราะว่านั่นเป็นช็อตที่หมดยกเลยนะครับ